สวัสดีครับกลางสัปดาห์แล้วนะครับ
กลางสภาพอากาศที่มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น

อากาศตอนเช้าเริ่มมีลมหนาวอากาศเย็นแผ่มาปกคลุม
บริเวณทางตอนล่างฝั่งอันดามันฝนหายไป

หลายคนสงสัยว่าตอนนี้เราเข้าสู่ฤดูหนาวหรือยัง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าตอนนี้เป็นยังไงกันบ้าง
จากการตรวจสอบครับนี่คือลักษณะการก่อตัวของกลุ่มเมฆที่เกิดขึ้นนอน
บริเวณอ่าวเบงกอใกล้กับอินเดีย
ก็เป็นปัจจัยจากพายุลูกนี้ซึ่งมีการก่อตัวมาเมื่อช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา

การว่าจะขึ้นฝั่งในวันพรุ่งนี้แล้วก็จะค่อยสลายตัวลงไป
แน่นอนพายุลูกนี้มีการดูดเอากระแสลมจากบริเวณฝั่งอันดามันเข้าสู่จุดศูนย์กลาง
จึงทำให้ความชื้นที่เข้ามาในเมืองไทยของเราลดลง
แล้วก็ดึงเอามรสุมฤดูหนาวลงมาด้วย

ดังนั้นนี่จึงเป็นแค่ปัจจัยจากพายุเท่านั้น

นี่คือลมหนาวที่มีการแผลลงมานะครับก็จะแผลลงมา

ดังนั้นช่วงเช้าครับฝนส่วนใหญ่ครับ
จะยังคงอยู่บริเวณฝั่งตะวันตกนะครับ

ต้องระวังกันหน่อยเรื่องของฝนฟ้าขนอง
เดี๋ยวมาดูกันหน่อยนะครับว่าภาพรวมเป็นยังไงกันบ้าง
แต่ละภาคในวันพรุ่งนี้นะครับ

บริเวณจังหวัดแม่ห้องศรเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางแล้วก็ตากนะครับ
ส่วนบริเวณภาคอีสานเนี่ยนะครับฝนไม่มีเลยนะครับ
ท้องฟ้าปลอดโปร่งแจ่มใสนะครับตอนเช้าอากาศเย็นลมแรงครับ
ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลางครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
นครสวรรค์อุทัยธานีชัยนาฏราชบุรีกาญจนบุรีแล้วก็สุพรรณบุรีนะครับ
ส่วนภาคตะวันออกครับจุดที่ต้องระวังฝนก็คือ
ปราจีนบุรีชนบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็ตราด
ภาคใต้ฝั่งอ่าวไทยครับก็มีสงขลาปัตตานียะลานราธิวาสรวมถึงพัทธลุงครับ
ส่วนฝั่งอันดามันครับจุดที่ยังคงมีฝนตกอยู่ก็คือ

กรุงเทพมหานครนะครับโอกาสการเกิดฝนก็จะอยู่ที่ประมาณร้อยละหกสิบของพื้นที่
ก็จะเป็นช่วงค่ำที่จะมีโอกาสเกิดฝนนี่คือการคาดการณ์สภาพอากาศที่จะเกิดขึ้นในวันพรุ่งนี้นะครับ
นี่คือทั้งหมดของรู้ก่อนร้อนหนาวครับ